วิทย์ดับหมู่กระบะตีนผีซิ่งชนร้านพังยับ กำลังสาวเลย ค่ะ
เส้นขนมจีนนะครับม้วนม้วนม้วนใส่ตะก้า
จะไปเปิดตลาดเย็นไม่ได้ขาย ไปขายได้ไง โอ้

หวาดเสียวที่สุดดูนะฮะรถพุ่งเข้ามาแล้วดูพี่ผู้ชายนะ
นั่นไปแล้วไปแล้วไปไปไปทำอะไรไปอุ้มเด็ก
เด็กเด็กอยู่ในรถเข็น โอ้โห ต้องดึงออกมาก่อนเลยอะโอ้โห
ไม่ได้ขายเตรียมของไปนี่แหละครับชนโครมสนั่น
เหตุเกิดบ่ายสามของเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาร้านขนมจีนนะครับ
ที่บังควัฒน์อำเภอเมืองปฐุมธานีรถกระบะสี่ประตูแหกโค้งพุ่ง
ปั้งเข้าไปในร้านฮะตอนเกิดเหตุมีในร้านมีห้าคน
ผู้ใหญ่สี่เด็กเล็กหนึ่งที่อุ้มขึ้นมาน่ะ
เพราะดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับครับทีมข่าวโทรไปถามคนโพสต์

เล่าบอกว่าโอ้โหคุณนักข่าวตอนเกิดเหตุนะ
เตรียมของกันอยู่จู่รถกระบะมันพุ่งโครมเข้ามา
ครับดีนะดีอะไรอะดีที่ติดกำแพงกับข้าวของที่วางเอาไว้
ช่วยลดแรงกระแทกแล้วคนขับเป็นผู้หญิงฮะ
ถ้าดูดีนะเธอสวมชุดนอนมานะเธอยังสวมชุดนอนมาอยู่เลย
แต่ไม่แน่ใจนะสลึมสลือแบบนี้ไม่รู้ว่าดื่มมาหรือว่าป่วยนะครับ
ขับรถมาถึงที่เกิดเหตุเธอเล่าบอกว่าสามแยกป๊าบแหกโค้งปุ๊บ
หมุนพวงมาลัยคืนไม่ทันพุ่งเข้าไปในร้านฮะแต่เรื่องนี้ไม่มีการแจ้งความอะไรนะครับ
เขาเจรจากลายเกลี่ยกันได้ผู้หญิงคนขับเดี๋ยวเขาให้ประกันชดใช้ค่าเสียหายให้
ขณะนี้อยู่ระหว่างการประเมินค่าเสียหายแต่ทั้งข้าวทั้งของทั้งร้าน
และค่าสูญเสียโอกาสเขาต้องปิดร้านไปไงไปขายของไม่ได้
แสนขึ้นไปฮะแสนขึ้นไป
แสนสาหัสเลยแหละตอน นี้เจอเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชมครับ